บริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์และบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์
เปิดตัวผลิตภัณฑ์บัตรเครดิตใหม่ เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์การจับจ่ายของลูกค้า
ในคอนเซ็ปต์สุขทุกด้านคุ้มทุกวัน
โดยบัตรเครดิต Big C Platinum PayWave ผู้ที่ถือบัตรจะได้รับส่วนลดร้อยละ สาม ทันทีเมื่อจับจ่ายผ่านบัตร
รับส่วนลดสูงสุดปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แบ่งชำระสินค้าดอกเบี้ยร้อยละศูนย์นาน หก เดือน
และสิทธิประโยชน์อื่นในห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์
ผ่อนชำระดอกเบี้ยร้อยละศูนย์นาน สาม เดือน
หรือดอกเบี้ยพิเศษเมื่อซื้อสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้า
โดยบัตรเครดิตที่จับมือยอดในวันนี้เนี่ยก็มีส่วนลดถึง สามเปอร์เซ็นต์ในเรื่องการซื้อสินค้า
ในเรื่องของบัตรสินเชื่อเองก็สามารถที่เป็นการตอบโจทย์ให้ลูกค้า
บางท่านนะครับที่ยังไม่สามารถมีบัตรเครดิตได้เนี่ยแต่ว่ามีความต้องการที่จะซื้อสินค้า
ก็เป็นการผ่อนผ่อนได้แบบไม่มีดอกเบี้ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรามุ่งเน้นเข้ามา
เพื่อให้ประสบการณ์ในการที่มาซื้อของของลูกค้าเนี่ยเป็นไปอย่างราบลื่นและมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ
ก็สามารถหาบริการชำระเงินผ่าน partner ต่างๆซึ่งตอนนี้เราก็มุ่งเน้นในการที่จะเพิ่มจากร้อยกว่า partner เนี่ย
เพื่อเป็น สามร้อย กว่า partner ในปีนี้นะครับ
พร้อมเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ และการทำกิจกรรมทางการตลาดด้วยงบประมาณกว่า ห้าสิบ ล้านบาท